ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมรัศดรที่
เดินขบวนจากอนุสวรีประชาธิปไตยไปยังพื้นที่
บอกว่าต้องการเข้าไปถึงพระบรมหาราชวังเนี่ย
เพื่อจะไปยื่นจดหมายนะครับบอกว่าเป็นการเขียนจดหมาย

เป็นจดหมายที่เขียนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

หลังจากนั้นเขาก็ได้ยุติการชุมนุม
หลังจากที่หย่อนจดหมายกันเรียบร้อยนะครับ
ตู้ปรายศนีย์สีแดงมีอยู่สี่ตู้นะฮะ
หลังจากที่กลุ่มรัศดรยุติการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็มีการเผยแพร่ภาพทางโซเชียลมีเดียนะฮะ
รวมถึงเพจของเยาวชนปลดแอบนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะภาพที่เขาเผยแพร่นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นตู้ปรายศนีย์จำลองสีแดงสี่ตู้ที่หย่อนจดหมายกันเสร็จเรียบร้อย
นี่นะฮะ กลุ่มรัศดรที่หย่อนจดหมาย
ราศดรศาลตามที่เขาเรียกนะฮะที่หน้าถนนหับเผยนะครับ

ตู้ปรายศนีย์สี่ตู้ถูกขนขึ้นรถกระบะของตำรวจสนชนะสงครามเจ้าของพื้นที่นั้นไป
แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่สอนอนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันยกรถตู้ทั้งหมดขึ้นรถก่อนขับออกไปใช้เส้นทางถนนสนามชัย
มีรายงานบอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังขนไปเนี่ยฮะ
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็เห็น ก็ตะโกนบอกว่าเอออย่าเอาไปทิ้งนะพี่ประมาณอย่างนี้นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าตกลงแล้ว
ตู้ปรายศนีย์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเอาไปไหนต่อ
นอกจากตำรวจเก็บไปไว้ที่สนชนะสงครามนะฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยไปที่สอนอชนะสงครามนะครับ
ได้ไปถามภูมิกับการสอนอชนะสงครามพันตำรวจเอกวรศักดิ์ พิสิทธิ์บรรณากรนะฮะ
พอภูมิกับการสอนอชนะสงครามนะครับ
ท่านภูมิกับบอกว่ายืนยันว่าตู้ปรายศนีย์ทั้งหมดของกลุ่มรัศดร
ยังถูกเก็บไว้ที่สนชนะสงครามนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยนำตู้นี้มาส่งให้กับพนักงานสอบสวน
อันนี้ก็เป็นไปตามหลักของการดูแลพื้นที่
เมื่อมีสิ่งของไปวางขวางหรือว่ากีดขวางอยู่ในถนนสาธารณะ
ทางสำนักงานเขตเมื่อไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง
ก็ต้องเอามาให้ตำรวจเอามาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพื่อหาเจ้าของ
คือถ้าจะต้องเรียกมาก็ลักษณะเปรียบเทียบปรับ เรื่องของกีดขวางทางสาธารณะ
หรือว่าถนนสาธารณะนะครับทางตำรวจตอนนี้ก็นำเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
ทั้งสี่ตู้นะฮะเดี๋ยวจะเก็บรักษาไว้ก่อนส่วนจดหมายที่มีการหย่อนเอาไว้
ในตู้ปรายศนีย์ทั้งสี่ตู้ ภูมิกับการสอนอชนะสงครามบอกว่า
ทางสนชนะสงครามคงไม่ได้ตรวจสอบค่ะนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ย
ตู้ทั้งสี่ตู้ก็รู้อยู่ว่าใครเป็นเจ้าของแต่ว่าใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงเท่านั้น
เพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็นต้องขยายผลตรวจสอบไปถึงข้างในอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าพลโนตรีปิยาตาวิชัยรองพบชนนะครับบอกว่าตู้ปรายศนีย์สีแดงทั้งหมดเนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมนำมาแสดงออกในการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
ยืนยันว่าตอนนี้อยู่ที่สนชนะสงครามเช่นกันนะฮะที่รองพบชนบอกนะครับ
แต่จะต้องเก็บไว้เพื่อประกอบสำนวนสอบสวนด้วยเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม
ส่วนจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เขียนจดหมายแล้วหย่อนในตู้ไว้หรือเปล่านั้น
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ว่าเนื้อหาในจดหมายเนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไร
นี่นะฮะทางตำรวจที่บอกเอาไว้นะครับ